คุณผู้ชมโลกเก้าวัยเราต้องก้าวให้ทันนะคะ
อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณบอกมาแบบนี้นะคะ
บอกว่าคือโลกมันก้าวไปไวมาก
เพราะฉะนั้นคนไทยต้องก้าวให้ทัน

ก็เลยมีการเปิดอีกหนึ่งช่องทาง
เพื่อสื่อสารกับประชาชนคนไทย
ทีนี้คนในอินเตอร์เน็ตชาวเน็ตเขาบอกว่า

เอาให้ตรงกับเวลาคืนความสุขให้คนในชาติ
เวลาของลุงตู่อยากจะรู้ว่าใครเรตติ้งดีกว่ากันนะคะ
เอาล่ะเดี๋ยวค่อยพูดถึงว่ามันคืออะไรยังไงนะคะ
พูดถึงลุงตู่กันหน่อยนะคะไหนก็พูดถึงลุงตู่แล้ว
เขาจะมีการจัดคอรมอสัญจรไปพื้นที่ภาคเหนือก็คือ
เชียงใหม่ไปลำปางนะคะนี่ค่ะ

ไปสักการะอนุสวรีครูบาศรีวิชัยที่อำเภอเมืองเชียงใหม่ค่ะ
ก็บรรยากาศที่บริเวณหน้าอนุสาวรีเนี่ยมีประชาชนมีข้าราชการ
มารอต้อนรับกันพลึบพลับเลยนะคะ
โดยเฉพาะนายภูลพัฒน์ภูลเจริญเป็นชาวนา
เป็นกองหนุนลุงตู่แล้วก็เป็นเอฟซีลุงตู่ด้วยนะคะ
นำกองเชียร์กลุ่มเชียงใหม่สรรกำแพงประมาณสองร้อยห้าสิบคน
เสื้อที่เขียนคำว่ากองหนุนลุงตู่เชียงใหม่
จากประชาชนคนทั่วไปแล้วก็มีอดีตสส
ทั้งจากภักดิ์ประชาธิปัตย์ทั้งจากพรรค เพื่อแผ่นดิน
เข้ามารับลุงตู่ด้วยนะคะก็คือนางกิ่งการณเชียงใหม่
เป็นอดีตสสพักประชาธิปัตย์ตอนนี้ย้ายไปสังกัดพักพลังประชารัฐ
แล้วก็มีนายนรพลตันติมนตรีอดีตสอสอพักเพื่อแผ่นดินนะคะ
ตอนนี้ไปสังกัดพักพลังประชารัฐมารอรับนายกลุงตู่ด้วยนะคะ
ส่วนกองหนุนลุงตู่เนี่ยก็มีการแบ่งกันนะคะแบ่งงานกันทำ
ไปให้กำลังใจลุงตู่ณจุดต่างคือวันนี้นายกเดินทางลงไปหลายที่
ส่วนนี้ค่ะบรรยากาศที่อำเภอแม่แจ่มนะคะนายกก็ลงพื้นที่ไปด้วย
นายกย้ำนะคะว่าการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนต้องมีมาตรการที่เหมาะสม
ไม่ใช่สิ่งที่ใครจะมาพูดว่าจะให้หรือจะไม่ให้อะไรกับประชาชน
เพราะว่าที่ผ่านมาไม่เคยสามารถทำได้จริงและขอให้ประชาชนอย่าเชื่อคำหวาน
คำมั่นสัญญาว่าจะให้แต่สุดท้ายทำไม่ได้
ขอให้พิจารณาอย่างรอบครอบพร้อมขอให้สื่อโซเชียล
นำเสนอข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องเพราะว่าบางเรื่องเนี่ย
ส่วนความเคลื่อนไหวของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรนะคะ
ก็ได้มีการโพสต์รูปพร้อมกับข้อความในไอจี
ระบุแบบนี้บอกว่าเนี่ยคุณผู้ชมเชื่อว่าหลายคนเห็นแล้วแหละ
ต่อไปเขาจะมีคลิปเสียงนะมาทักทายจ้าเอ๋คนชัย
มีการปล่อยคลิปเสียงให้คนไทยได้รับฟังเนี่ยนะคะ
ก็เพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของโลกที่มันเปลี่ยนไปไว
รทักษิณชินวัฒน์เชิญชวนให้ติดตามการพูดคุยของตัวเอง
เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของโลกในทุกวันจันทร์นะคุณผู้ชม
ใครที่เป็น เอฟ ซี คุณทักษิณดรทักษิณชินวัตรนะคะ
ก็สามารถติดตามได้นะคะทางเว็บไซต์
ฉันไม่ได้ประชาสัมพันธ์นะฮะนักข่าวเขียนมา
พร้อมระบุบอกว่าเสียดายเวลา สิบสอง ปีที่อยู่ในต่างประเทศ
ได้เห็นความเจริญและความล้าหลังของหลายประเทศในโลก
ได้มีการพูดคุยกับผู้นำประเทศทั้งปัจจุบันอดีต
ผู้นำทางธุรกิจนักวิชาการนักเทคโนโลยีทั่วไป
จึงอยากนำข้อมูลเหล่านี้แหละมาเล่าสู่กันฟังให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ
เข้าไปดูแล้วเหมือนกันนะบทความแรกออกมาแล้วเรียบร้อย

ยังไม่ได้ฟัง เพราะว่าเพิ่งออกอากาศไปเมื่อช่วงเช้าใช่ไหม วันนี้เป็นค่ะวันนี้
จันทร์ วันนี้วันจันทร์แต่ว่าเจอกันทุกวันจันทร์ไม่ได้โฆษณาให้นะ